ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน

ทายไม่ค่อยเท่าไร

ไฟละถึงได้ถึงกัน

ไปขึ้นสวรรค์

ใกล้จะถึงหน
นางดิน

ไทย สาว

บั้งไฟและอยากไปสบตา
บั้งไฟเป็นหมื่นเป็นแสน
มันคงอัดแน่น
โอ้เช้าสดใสอยู่ยโสธรสดใสแต่เช้า

เซิ้งบ้างไฟจากโรงเรียนเริงนกทา

สวัสดีค่ะ ก็คือท่านวีรวัฒน์ภัทรนิกรเป็นนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรวันนี้จะมาพูดคุยกับเรานะคะ

ท่านผู้ว่าครับโหจัดใหญ่ขนาดไหนฮะยโสธร
ก็ถ้าพูดถึงยโสธร ครับ
สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงก็คืองานประเพณีบุญบั้งไฟ
เป็นเป็นเป็นเหมือนกับแบรนด์ของจังหวัดยโสธรนะครับครับ
ในงานบุญบั้งไฟเนี่ยเราจัดทุกปีนะครับ
เป็นหนึ่งในห้าประเพณีที่ทางทททเนี่ย
นะถือว่าเป็นประเพณีใหญ่ของประเทศไทย อ่าฮะ
แต่เกริ่นไว้เท่านี้ก่อนให้คุณผู้ชมได้อดใจกันไว้ก่อน
ว่างานบุญบ้างไฟยะโสธรจะจัดใหญ่เมื่อไหร่อย่างไร

ส่งกันมาในไลน์หน้าจอนะฮะว่างานบุญบ้างไฟงานใหญ่ยโสธร
จัดวันไหนถึงวันไหนเตรียมกดไลน์ได้เลย

ได้ผ้าหมักโครนจากอำเภอกุฎชุมนะคะจังหวัดยโสธร

เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาพูดคุยกันกับท่านผู้ว่า
แต่ว่าตอนนี้พาไปเที่ยวกันต่อไหมคุณ
ใช่หลังจากที่เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ
ไปดูโบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยแล้วครับ
มาดูของดีอีกหนึ่งอย่างของ
ที่จังหวัดยโสธรกันต่อที่ ท่านผู้ใหญ่ได้อนุรักษ์ไว้

เฉพาะฮิปสเตอร์ต้องไปถ่ายรูป

ถ่ายรูปด้วย สาวของผมได้หลายรูปด้วยนะถ้า
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะครับ
สหนึ่งค่ะ ตอนนี้สสองอยู่ที่ชุมชนบ้านสิงห์ท่าจังหวัดยโสธรนะคะ
สถานที่แห่งนี้จังหวัดกำลังพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
เราจะมาดูสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนโปรตุกิส
เขาบอกว่าอายุมากกว่าสองร้อยปีนะคะ
ตั้งแต่สมัยราชการที่ห้าเลย
เป็นหนึ่งในสามที่ในประเทศไทยค่ะ
ที่แรกก็คือที่จังหวัดภูเก็ตที่ที่สองนี่จังหวัดสุพรรณบุรี
และที่ที่สามที่นี่แหละค่ะจังหวัดยโสธร
จะสวยงามแค่ไหนเขาบอกว่าทั้งถนนเลยนะคะ

วิถีชีวิตตอนเช้าของคนที่นี่ก็ดูจะเรียบง่ายค่ะ
จะเห็นพระออกบินทบาทในตอนเช้า
ชาวบ้านมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อกัน
บรรยากาศเงียบสบายเหมาะกับการมาพักผ่อนจริงค่ะ
ลุงอยู่ที่นี่มานานแล้วบอก
ผมเกิดอยู่นี่แหละ อ๋อเกิดอยู่นี่

สสองน้องดาวเนี่ยนัดรถรางไว้เพราะว่าที่ท่องเที่ยวนี้เยอะมากๆนะคะ

เดี๋ยวขอตัวคุณลุงแล้วก็ขอตัวไปรอรถรางก่อนนะคะ
หวัดยโสธรที่บอกว่าไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าปกติแล้วศาลหลักเมืองจะมีอยู่หลักเดียว แต่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยโสธรแห่งนี้มีสามเสาด้วยกันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นความเชื่อนะคะว่าถ้าใครได้มาไหว้เจ้าพ่อศาลหลักเมืองจังหวัดยโสธรแห่งนี้ จะเป็นใหญ่เป็นโตด้วย เดี๋ยวเราไปไหว้พร้อมกันนะคะ
มาถึงจังหวัดยโสธรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเรียบร้อย
ตอนนี้ท้องเริ่มหิวแล้ว
และได้ยินมาว่าที่นี่ของขึ้นชื่อลอดช่องใบเตยจ้ะ
อยากจะเห็นหน้าตาอยากจะชิมรสแล้ว
คุณยายทองวันเจอกันค่ะ
ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้ว
เช้าสดใส หรือยอดมนุษย์ป้า
ไปเที่ยวกันต่อเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
และตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าร้านลอดช่องของยายทองวันแล้วนะคะ
หลังจากที่เราเดินทางไปชมเมืองเก่าก็คือบ้านสิงท่านะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดยโสธรนะคะ

แล้วนะคะ แต่ว่าหลายคนอยากรู้ว่า

ถ้ามาถึงยะโสธรแล้วไม่ได้ทานลอดช่องของยายทองวัน

งั้นเราไปพูดคุยกับคุณยายทองวันเลยนะคะ

ประมาณสี่สิบห้าสิบปีค่ะ สี่สิบห้าสิบ

เอกลักษณ์สำคัญของลอดช่องยะโสธรนี่คืออะไรคะ
เส้นเล็กเหนียวนุ่มหอมใบเต

และการขายคุณยายมีร้านของตัวเองขาย

ดีอะ ของเด่นของดังก็แบบนี้แหละ

ชุมชนที่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์
และความเรียบง่ายของชาวบ้านยะโสธรแห่งนี้

เมื่อได้มาเยือนชุมชนบ้านสิงท่า

ที่คุณจะหลงรักยโสธร

เป็นยังไงล่ะสอหนึ่งอิจฉาไหมล่ะ

แหมก็ของดีที่นี่มีเยอะท่านผู้ว่าท่านนายกเทศ

แต่ว่าเสน่ห์เมืองยะโสธรมีอะไรดีอีกนั้น
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านผู้ว่ากับท่านนายก
ที่ร้านกาแฟนะฮะครับ อ่าเดี๋ยว เจอกันครับ ใช่ค่ะ อ่า สักครู่ค่ะ
จังว่าเปิดผ้ากั้งแจ้งสว่างอยู่เมืองเลิง มีแต่ความบันเทิ